ดูครอบครัวนี้ดีกว่าน่ารักมากเลย
โดยเฉพาะลูกสาวของแม่อ้อมพิยดาน้องนาวา
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเริ่มสนใจงาน

ยิ่งโตยิ่งฉายแววล่าสุดค่ะคุณ
เข้ากองถ่ายช่วยคุณแม่คุมงานเรียบร้อยเลยจ้า
อ้อมเนี่ยเล่าให้กับสื่อมวลชนฟังที่ไปเจอกันในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง
ซึ่งเป็นหนังในรอบหลายปีที่พี่อ้อมรับเล่นนะคะ
เล่าให้ฟังว่าช่วงหลังน้องนาวาติดสอยห้อยตามไปกองถ่ายละครที่

บอกเลยว่าไม่ได้ไปก่อกวนอะไรใดนะคะ
แต่ว่าน้องช่วยงานได้เยอะทีเดียว
ให้ตามดารามาเข้าฉากให้ก็เป๊ะเลย
คอยดูคิวงานให้คุณแม่ก็ไม่มีบกพร่องเลยนะคะ

รู้สึกได้เลยว่าลูกสาวเนี่ยฉายแววงานเบื้องหลังแบบสุดเลยล่ะจ้า

ไปถ่ายเองเขาแบบถ่ายรายการกันแล้วเขาก็
เราก็ไปทำที่อื่นอยู่ทำนู่นทำนี่กินข้องกินข้าว
เขาก็นัดกับตากล้องว่าไปถ่ายกันเอง

เดี๋ยวนี้เริ่มคิดเองแล้ว
ไปถ่ายเครื่องเพชรของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยมี
เขาก็ชอบเวลาไปกองถ่ายเป็นอย่างนี้

กล้าแสดงออกอะไรขนาดนั้นแต่ชอบเป็นทีมงานอยู่เบื้องหลังตีเสลดวิ่งเขียนทำโค้ดอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่เบื้องหน้าขี้อายอยู่ค่ะ
เออนอกจากจะสนใจงานเบื้องหน้าเหมือนคุณแม่แล้วเนี่ยนะคะน้องนาวาจะโตทันคุณแม่แล้วค่ะ
คุณแม่สวยเหมือนสตาฟเอาไว้เลยเห็นไหมนี่เป็นภาพครอบครัวสุขสรรค์เนาะเหมือนคุณแม่มากเพราะว่าชอบงานเบื้องหลังในวงการบันเทิงแล้วก็สวยเหมือนคุณแม่ด้วยค่ะ
ใช่ที่สำคัญน่าจะติดคุณแม่นะเพราะว่าสอยห้อยตามไปทุกที่เลย